สนุนโดย อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการแชร์ข่าวสารในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะครับ
ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงกลางสัปดาห์
เมืองไทยในหลายจุดหลายพื้นที่จะต้องเตรียมรับมือกับความหนาวเย็นที่จะมาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
จากกระแสข่าวนี้เองมีการตั้งคำถามมากมายนะครับว่า
แท้จริงแล้วเรื่องราวที่มีการแชร์อย่างกว้างขวางณตอนนี้นั้นเป็นจริงหรือไม่
และถ้าหากมาจริงพื้นที่ไหนบ้างนั้นจะได้รับอิทธิพลรวมไปถึงได้สัมผัสลมหนาวลมเย็นในครั้งนี้บ้าง
สิ่งที่อยากที่จะให้คุณผู้ชมสังเกตก็คือบริเวณที่มีพื้นที่สีน้ำเงิน
บริเวณดังกล่าวนั้นคือบริเวณที่มีอากาศหนาว
อุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
เช้าวันนี้นั้นปกกลุ่มบางในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
จึงทำให้วันนี้ต่ำสุดในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
ส่วนช่วงกลางวันนั้นยังคงร้อนละอุในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่สามสิบห้า องศาเซลเซียต
และถ้าหากเราคำนวณต่อไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ
สิ่งที่เราสามารถให้จะตรวจสอบได้ก็คือบริเวณพื้นที่สีฟ้านั้นแผ่เป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นในพื้นที่ภาคอีสาน
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของภาครวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ตอนบนนั่นก็หมายความว่าลมเย็นนั้นเริ่มมีการแผ่ปกกลุ่มลงมาในหลายพื้นที่แล้วนะครับ
คำนวณต่อไปจนถึงวันพุธครับจะสังเกตว่าพื้นที่สีน้ำเงินนั้นกินพื้นที่มากยิ่งขึ้น
เกือบทุกพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานรวมไปถึงทุกพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ส่วนในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้น
กลายเป็นพื้นที่สีเขียวก็คืออากาศเย็นสบายในช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนระลอกใหม่นะครับ
ซึ่งเป็นกำลังปานกลางเท่านั้นไม่รุนแรงเหมือนครั้งต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
แผลลงมาในครั้งนี้ก็แผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
ซึ่งระยะแรกของการแผลลงมานั้นก็อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ

แต่ก็จะไม่ตกหนักตกนานแล้วก็ตกต่อเนื่องเหมือนต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่าหนึ่งปัจจัยตอนนี้ไม่ได้มีการพาดผ่านในบริเวณประเทศไทยของเรา
ปัจจัยที่ว่านี้ก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านะครับ
ปัจจัยตัวนี้เองเคลื่อนที่มาพาดผ่านต้นสัปดาห์ที่ผ่านมายาวนานแล้วก็ต่อเนื่อง
จึงทำให้เกิดฝนตกหนักตกนานในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ตรวจสอบล่าสุดปรากฏว่ากระแสลมดังกล่าวนั้นเลื่อนไปพาดผ่านบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนจีนแทนนะครับ
จึงทำให้ตอนนี้ฝนจึงลดลงในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเมฆจึงลดลงด้วยแดดจึงค่อนข้างแรงในช่วงบ่ายนะครับ
ทีนี้มาดูสถานการณ์ทางตอนล่างบ้างนะครับแน่นอนครับเมื่อใดก็ตามที่ มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมา
จะเหนียวนำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้รวมไปถึงอ่าวไทยนั้นมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น
เมื่อแรงแบบนี้สิ่งที่ตามมานั่นก็คือเรื่องของฝนที่จะตกเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมไปถึงคลื่นลมก็จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณฝั่งอ่าวไทยฝนอาจจะตกเยอะเป็นพิเศษส่วนสถานการณ์คลื่นเช่นกันครับ

เพราะว่าคลื่นที่สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนั้นจะค่อย
เคลื่อนที่มาประชิดตามแนวชายฝั่งไล่ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนนะครับแล้วก็ไล่ยาวต่อมาจนถึงบริเวณทางตอนล่างของฝั่งอ่าวไทยนี่คือภาพรวมทั้งหมดที่ยังคงต้องจับตากันต่อไปนะครับนี่คือ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ